คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์วัยรุ่นยกพวกตีกันนะคะไม่อยากจะใช้คำว่าวัยรุ่นเลย
เพราะว่าอายุจะสามสิบกันแล้วนะคะคือเหตุการณ์เนี่ยก็เกือบเดือนนึงแล้ว
ออกหมายจับไปหกคนมามอบตัวสามคนอีกสามคนหลบหนี
แม้ว่าจะผ่านไปเกือบเดือนเจ้าหน้าที่เขาตามตัวนะคะ
ไปจับได้เพิ่มกำลังนั่งกินข้าวกันอยู่ในร้านอาหารเลยสองคน
เจ้าหน้าที่ไปจับตัวมานะคะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อน
อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเหตุการณ์ที่ไปตีกันเนี่ยค่ะ
อยู่ในซอยสามเศษสิบเก้านะคะไปกันเป็นสิบคน
คือเหมือนกับยกพวกไปทำร้ายคู่อริในซอยนี้ค่ะ
คนบาดเจ็บสาหัสนะคะเหตุการณ์ตั้งแต่ยี่สิบแปดมกราคม
สารอนุมัติออกหมายจับหกคนมอบตัวแล้วสาม
อีกสามอะหลบหนีสุดท้ายเจ้าหน้าที่เขาตามนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีหรือดศ.
จับผู้ต้องหาได้อีกสองคนที่ร่วมก่อเหตุนะคะ
ก็ไม่อยากจะใช้วัยรุ่นเพราะว่าอายุยี่สิบเก้ากันแล้วทั้งคู่
นายสหรัฐสุวรรณวาสอายุยี่สิบเก้าปี
นายพิดานันวันแก้วอายุยี่สิบเก้าปี
คู่นี้กำลังนั่งกินข้าวกันอยู่เลยในร้านอาหารแถวท่าข้าม

นำกลับไปสอบสวนที่กองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี
พันธุ์ตำรวจรีจักรีนารีผลสารวัตรกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี
บอกว่าสอบปากคำผู้ต้องหาแล้วเนี่ยค่ะ
เรื่องต้นรับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุ
นายสหรัฐยอมรับว่าเป็นคนใช้มีดฟันคู่อริจนบาดเจ็บ
นายพิดานันยอมรับว่าวันเกิดเหตุ
เป็นคนใช้กำลังทำร้ายร่างกายผู้เสียหาย
แต่ทั้งคู่อ้างแบบนี้
ทั้งคู่อ้างว่าถูกคู่กรณีบุกมาทำร้ายก่อน

ก็เลยเกิดเหตุตามภาพในกล้องวงจรปิด
คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในบ้านของผู้เสียหายเขาเลยอะค่ะ

ทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
บุกรุกเคหาสถานเวลากลางคืน
พาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ส่งตัวไปสอนอสามเศษนะคะ